ที่สำคัญอย่าไปทำแบบว่าเกรงเกเล

เมื่อวานนี้ดิฉันเห็นอยู่แบบว่าแว๊บนะคะ
แต่เพื่อความปลอดภัยเพื่อความแบบว่าสงบสุขนะ

หลังจากภาคแรกเนี่ยสร้างรายได้ถล่มทลายไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาท
ภาคนี้กลับมาจากคัมแบ็คมาบอกเลยนักแสดงแต่ละคนนะ
ไม่ธรรมดาแน่นอนอย่างพี่แหลมสมพลอย่างนี้

แล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ทัชนัทกัวทุ่ง

เรียกว่ารวมชายแช่ตัวท็อปตัวจริง

แล้วหน้ากล้องเดือดขนาดนี้หลังกล้องเขาสนิทกันเหมือนในหนังหรือเปล่า

ไปฟังเสียงหนุ่มชายแท้ทั้งแก๊งสโฟคิงกันหน่อยค่ะ

จริงๆแล้วโครงสร้างของนักแสดงในชุดนี้

เราต้องอาศัยความเชื่อใจกันอย่างมากอะไรอย่าง เงี้ยครับแล้วก็ใช่ ใช่

มันก่อกำเนิดมาจากความรักและความผูกพันที่เรามีให้กันเลย

มันเลยสนิทแล้วก็ผูกพันกันไม่ยาก

ผม ต้องมีกิจกรรมผ่อนคลายกิจกรรมชายแท้ไปก่อน ชายแท้

ตอนนี้หลายคนสงสัยว่าหนังเรื่องนี้เป็นการปลุกความรุนแรง

ของนักเรียนอาชีวะที่เกิด ขึ้นเนี่ยอยู่ ในสังคม ตอนนี้ เรื่องนี้พี่ๆนักแสดงเองก็บอ กว่าหนังเรื่องนี้สะท้อนหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมอืม เข้าใจได้เข้าใจได้ ถี่นะ อืม
ความบันเทิงและอุทาหรณ์ถ้าวัยรุ่นมาดูก็อยากให้เป็นข้อคิดก็แล้วกันเพื่อเอาไปปรับใช้ในชีวิตให้มีสติขึ้น
และที่สำคัญอยากให้ดูที่เจตนาของหนัง
ไม่ว่าจะมีคำถามอะไรนะถ้าดูหนังจบเนี่ย
ตอบคำถามสังคมได้อย่างแน่นอนนะคะ
อย่ามองแค่ภาพความหวือหวาในการโฆษณา
หรือว่าแบบว่าหน้าหนังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คุณผู้ชมค่ะไปดูเนื้อแท้
จบดีจริงแต่ว่าภาคนี้เขาการันตีว่าจบดีกว่าภาคแรก